คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นอีกแล้ว
สังเวยอีกศพเหยื่อแอปหลอกนะฮะ
พิมพ์มาบอกจะส่งพวงกรีดไปให้
คุณผู้ชมฮะแชทที่คุณผู้ชมจะได้เห็นจะได้ดูไปพร้อมกัน
เป็นแชทที่สะเทือนใจเหมือนกันนะเรื่องราวมันเกิดขึ้นเพราะผู้ชายคนหนึ่งผูกคอตาย
และทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของการไปกู้ยืมเงินในแอปนะครับ
ทางญาติเองก็นำศพของผู้ชายคนนี้
ซึ่งเป็นนุ่มโรงงานชาวอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ผูกคอตายเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
มาไว้ที่วัดนะฮะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คนตายชื่อนายอัธวุฒินะครับ
เราไปคุยกับภรรยาของคนตายก็คือนางสาวพัทราพร
คุณผู้ชมฮะ เมียคนตายเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเธอและสามีทำงานโรงงานในตำบลหนองครกอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซา
วันเกิดเหตุตอนตีสี่นะเธอก็ไม่พบว่าสามีนอนอยู่เคียงข้างเธอ
เธอเดินหารอบบ้านเลยก็ไม่พบเหมือนกัน
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าออกมาดูหลังบ้าน
กลับพบร่างสามีในสภาพใช้เชือกไนลอนผูกคอเสียชีวิต
เข่าแทบสุดก่อนตั้งสติโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะครับ
คุณผู้ชมฮะเธอก็อยากรู้ว่าสามีของเธอผูกคอตายเพราะอะไร
แต่ก็รู้แน่นอนว่าคงเครียดเรื่องของเงินเงินทอง
เปิดดูข้อความในโทรศัพท์มือถือของสามี
พบข้อความแชทในการที่สามีของเธอนะฮะ
ไปขอกู้ยืมเงินจากแอปที่ให้กู้แอปหนึ่ง
ตอนช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงของวันที่ สิบสาม มกราคม
ก่อนจะผูกคอตายวันที่สิบสี่มกราคมนะคุณ
ซึ่งข้อความที่กู้ผ่านแอปเนี่ยเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะครับ
ก็คือเขาขอกู้และทางแอปบอกว่าได้ค่ะ
กู้ ห้าหมื่น บาทใช่ไหมคะผ่อนชำระ สี่สิบแปด งวด
และทางแอปขออะไรบ้างคุณ
ขอเรื่องของเงินเดือนออกทุกวันที่เท่าไหร่คะ
ผู้ตายก็ตอบกลับไปวันที่สามสิบของทุกเดือนครับ
และทีนี้ทางแอปที่กู้นะเป็นแอดมินก็บอกว่า
บกวนคุณถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนมา

หลังจากนั้นแอปก็บอกว่าขอบคุณค่ะ

และจะส่งข้อมูลเงินกู้ของพี่ให้ระบบธนาคารตรวจสอบ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณผู้ชมฮะแล้วผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง
ปรากฏว่าแอดมินเพจของแอปเนี่ยนะฮะ
ตอบกลับมาว่าคุณได้รับเงินที่จะกู้ ห้าหมื่น บาทอนุมัติเรียบร้อยแล้ว

ขั้นตอนการหลอกลวงมันเกิดขึ้นตอนนี้
แต่คุณต้องเอาเงินเรียกว่ามาเปิดระบบ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท
เงินกู้ ห้าหมื่น ถึงจะไหลเข้าบัญชีของคุณ
ทีนี้ครับคนตายไปยืมเงินเพื่อนนะคุณ
ยืมเงินเพื่อนมาหกพันกว่าบาทแล้วก็โอนไปให้ทางนั้น
ปรากฏว่าทางนั้นก็ได้รับเงิน

เดี๋ยวถ้าเปิดระบบแล้วเดี๋ยวจะคืนเงินให้ทันที
หลอกรอบแรกหลังจากนั้นแอปคืนเงิน หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาทให้
ก็ตายใจเลยสิว่าได้คืนแน่นอน
เพื่อให้ตายใจแต่เงินห้าหมื่นบาทไม่เข้าบัญชี
ผู้ตายก็ถามไปว่าทำไมเงินห้าหมื่นบาทไม่เข้าบัญชี
แอปบอกแบบนี้อ๋อคุณกดรหัสผิด
ต้องหาเงินมาเปิดระบบใหม่อีก
บาทยี่สิบเจ็ดสตางค์คุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าผู้ตายก็ต้องไปยืมเพื่อนอีก

ทางแอดมินเพจของแอปเนี่ยแอดมินแอปเนี่ยแอปเนี่ยคุณ

เดี๋ยวอีกพันกว่าบาทเดี๋ยวแอปออกให้เป็นการหลอกลวงครั้งที่
คุณผู้ชมหลังจากนั้น ปรากฏว่าเงิน ห้าหมื่น ก็ไม่เข้า
แอดมินของแอปแจ้งกลับมาว่าบัญชีถูกระงับ
จากทำผิดกฎคุณต้องสร้างบัญชีใหม่

ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามีไปยืมเงินคนอื่น
เพื่อจะเปิดระบบในแอปอยากได้เงิน ห้าหมื่น บาทที่จะกู้
แล้วก็ถูกแอปหลอกยึดเงินไป เจ็ดพัน บาท

คุณผู้ชมฟังเสียงภรรยาสักนิดหนึ่งนะครับ
คนที่เงียบเก็บกฎเรื่อย
อย่างเงี้เขาเป็นคนอย่างเงี้ยคือใคร
พูดอะไรเขาก็เชื่อนะโน้มน้าวจิตใจเขาได้ง่าย

มิจฉาชีพอะคืออันนั้นหนูไม่รู้นะ

ก็มารู้ตอนทีหลังตอนที่ว่า
มีคนแชทมาทวงเขา
คนที่มาทวงเขายังไม่รู้ว่าแฟนหนูเสียแล้ว
ก็เลยบอกเขาว่าเขาเสียแล้วนะ
นี่ฮะภรรยาผู้ตายเนี่ยโอ้โหโศกเศร้าเสียใจนะครับ

แต่ให้คุณผู้ชมดูแชทนี้
ภรรยาผู้ตายเอาโทรศัพท์มือถือผู้ตาย
กลับไปหาแอดมินแอป
เพราะว่าอะไรมันมีข้อความเด้งมาจากแอดมินแอป
บอกว่าไงไม่ทราบว่าพร้อมทำรายการช่วงไหนคะ
ใช่ฮะตัวภรรยาผู้ตายเขียนกลับไป
บอกสามีดิฉันผูกคอตายแล้วนะครับ
เพราะพวกคุณเราแจ้งตำรวจแล้ว
บัญชีที่เขาโอนไปบราอูจะดำเนินการให้ถึงที่สุด

กลับมาบอกว่าทางเดี๋ยวทางเรายินดีรับผิดชอบทุกบาทค่ะ

รบกวนถ่ายรูปงานศพให้เห็นชื่อผู้เสียชีวิตชัดเจนด้วยนะคะ
โอ้โหตัวภรรยาผู้ตายตอบกลับไปบอก
ไม่อยากได้พวงกรีดจะเอาเงินคืน เจ็ดพัน อืม
บาทที่คุณบอกว่าเอาไปเปิดระบบรู้ไหมว่า
สามีฉันยืมไปยืมคนอื่นไว้นะครับ
ดูไว้ซะคุณจะรับผิดชอบเป็นล้านยังไม่พอกับชีวิตของคนคนหนึ่ง
ออกข่าวช่องไหนคะแชร์ส่งมาเลยค่ะแอดมินตอบมาแบบนี้
คุณผู้ชมฮะภรรยาผู้ตายก็เขียนกลับไปบอก
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นต้องส่งให้
แอดมินก็บอกว่าหากไม่มีหลักฐานตรงนี้
มันก็ไม่ใช่ความจริงค่ะรูปถ่ายที่คุณส่งมามันดูปลอมมากค่ะ
รูปถ่ายไหนคุณรูปถ่ายงานศพมา
คุณผู้ชมและหลังจากนั้นก็มีการถกมีการเถียงกันนะ
ฝั่งภรรยาผู้ตายบอกเดี๋ยวจะดำเนินคดีเดี๋ยวจะดำเนินคดี

แฟนคุณไปติดหนี้กี่คนถามก่อนทางเราปล่อยสินเชื่อนะคะ
ไม่ได้ทวงหนี้ค่ะแล้วประโยคเด็ดสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมคุณ
นี่แหละ ประโยคเด็ดสุดท้ายเนี่ย
ทางฝ่ายของแอปบอกแบบนี้
ถ้าเขาไม่โลภอยากได้เงินคนอื่น
เขาก็จะไม่เจอเรื่องแบบนี้ค่ะ

ขอดูอีกหน้าหนึ่งฮะชัดสุดท้ายนะครับ
ทีมงานครับทีมงานครับขอดูแชทสุดท้ายหน่อย
ไม่โลภก็รอดอะค่ะ เออเนี่ย
ถ้าเขาไม่โลภเขาก็คงรอดนะคะ

คุณผู้ชมแอดมินแอปตอบกลับมา
นี่ประโยคที่เราเขียนไว้ข้างล่างเนี่ยนะฮะ
เนี่ยที่เราทำสี่เหลี่ยมไว้ข้างล่างเนี่ย

ภรรยาผู้ตายบอกว่าเจอแชทต่อกลับมาแบบนี้
เอาเรื่องเอาความแน่แจ้งตำรวจ
ให้เป็นคดีให้ถึงที่สุดแน่นะครับ
เพราะว่าเธอฝากเตือนให้กับทุกคนด้วย
ระมัดระวังแก๊งมิจฉาชีพอะไรแบบนี้

เขาจะมีวิธีที่แยบยนต์อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด
เพราะสามีของเธอก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับคนพวกนี้แล้วนะครับ
ส่วนพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพสามีจัดขึ้นสามวัน
โดยจะมีพิธีชาปนกิจในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
โอ้คุณผู้ชมเรื่องนี้นะเอามาเตือนสังคมกันด้วยนะฮะ ค่ะ